แล้ววันนี้เราจะพามาตะลุยแถวสามย่านจุฬาค่ะ
บอกเลยว่าแถวนี้เขาเรียกว่าถนนคนกิน
ถนนคนกินอะไรมีด้วยเหรอ
เอ้าก็ร้านแถวนี้ค่ะมันมีแต่ร้านของกินเพียบเยอะแยะเต็มไปหมด
ตั้งให้เองเลยว่าเนี่ยถนนคนกิน

ว่าแต่ว่าร้านแรกวันนี้ที่พี่อาร์มบอกว่ามากินประจำเนี่ยคือร้านอะไร
เจ๊โอข้าวต้มเป็ดหรือเมนูคุณหูมาม่าโอ
ร้านนี้ชื่อดังในโลกโซเชียล
แล้วก็เป็นร้านตำนานของคนสามย่านสวนหลวง

เอาอย่างนี้ไปกันเลยดีกว่าอยากรู้แล้วว่าเป็นยังไง

พูดถึงร้านเจ๊โอเชื่อว่าใครก็ต้องคุ้นหูแน่นอนใช่ไหมล่ะครับ
เพราะนี่เป็นหนึ่งร้านดังที่สร้างปรากฏการณ์ต่อคิว
รอกินกันข้ามคืนกันเลยทีเดียว

เตรียมบัตรคิวนะครับแล้วมาวัดอุณหภูมิ อะ
ก่อนเจ้าของร้านอยู่ไหนก็ไม่รู้งง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ

ก็อาหารที่มาถึงร้านเจโอแล้วควรสั่งนะครับ
เมนูอุ่นท้องคนนอนดึกก็มีอย่าง

อนสด นะครับ แล้วก็ ยำแซลมอน

หรือว่าถ้ามาร้านแล้วเจ๊โอแล้วควรต้องทานหมูกรอบ
หมูกรอบร้านเจ๊โอครบเลย

ลองให้ได้สักครั้งในชีวิตนั่นก็คือมาม่าโอ้โห

ต้องแปลกใจแน่นอนว่าทำไมทำไมเมนูที่ดูเหมือนทำง่ายใครๆก็น่าจะทำกินเองที่บ้านได้แต่กลับดึงดูดใจให้ต้องมากินที่ร้านที่สำคัญบอกเลยครับว่าไม่ใช่แค่มาลองกินครั้งเดียวเท่านั้นซะด้วยแต่ทุกคนที่ได้ชิมแล้วเป็นติดใจต้องกลับมากินซ้ำกันทุกรายเลยล่ะครับร้านนี้เขามีทีเด็ดอะไรเราไปคุยกับเจ๊โอตัวจริงเสียงจริงที่นั่ง

ยำแซลมอนร้านนี้คือรสจัดจ้านมาก
แล้วแซลมอนเขาอะมีความสดแล้วนุ่ม
แล้วมันผสมกับรสน้ำยำอะที่มันเปรี้ยวเผ็ดเค็มกำลังดี
เดี๋ยวเหลืออีกหนึ่งใช่ไหมเอาให้จบอะ
อันนี้ก็คือไข่เจียวไชโป๊นะคะ อืม โอ้โห

ไข่เจียวแบบนี้กับข้าวสวยก็อร่อย

แต่กินอย่างแรกเลยขออนุญาตหมูกรอบก่อนนะ
เอาแบบกรุบกรวบกรุบกรวบเลยนะ
Move on ไม่ได้อะ โอ้โห อร่อยอร่อยมาก
แล้วหมูกรอบแบบชิ้นใหญ่มากเลยอะ
อีกคำอีกคำกรวบ
ได้ยินเสียงไหม นี่เสียงฟันแตกลูก คุณผู้ชมครับ
หมูกรอบกัดไปดังกวบกรับกวบกรับ

นี่แต่ของเขาดีหนังกรอบ อร่อย ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ
และที่สำคัญข้าวต้มเป็ดโบราณ
ไม่ได้หาทานง่ายนะมันจะไม่เหมือนกับข้าวต้มหมูทรงเครื่อง
มันคนละเรื่องกันเลย เป็ดนุ่มหอมพะโล้ตัวเลือดเนี่ยคือมันเคี้ยวไปพร้อมกับตัวข้าวต้ม

โอ้โหน้ำลายไหลแล้วล่ะครับ
และนี่ก็คือห้าเมนูเด็ดจากร้านเจ๊โอ
สิทธิพิเศษสำหรับแฟนรายการเศรษฐีป้ายแดง
ผู้โชคดีที่ทำตามกติกาและเหตุผลโดนใจ
รับไปเลยอาหารชุดใหญ่ทั้งหมดนี้จ้า
นี่คือทั้งหมดห้าเมนูที่แนะนำในเฉพาะวันนี้นะ
มีเป็นร้อยอย่างเนาะ เป็นร้อยเมนู
ถ้าลูกค้ามาแล้ว ไม่ชอบใจ หาเมนูใหม่ก็ได้ ครับ
อยากจะกินอะไรทำอะไรเดี๋ยวเก้าจัดการให้

ว่าก่อนหน้าที่ร้านจะโด่งดังจนมีเมนูเยอะแยะขนาดนี้เนี่ย
ขายมาตั้งแต่แต่งงานเนาะ แต่งงานก็ปี อืม
พศสิบห้า อ่าสี่สิบเก้าเกือบห้าสิบปี
ซึ่งตอนนั้นเรายังไม่รู้จัก

ข้าวต้มเป็ดก็ ช่วย ตาไก่ ห้าสิบ ชามละห้าสิบตังค์ ห้าสิบตังค์

บอกว่าก่อนมาเปิดร้านอาหารมาเป็นสะพายเราก็ขายของเก่งอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ใช่ใช่เป็นแม่ค้า
ขายอะไรคะ ขาย
มีบะจ่าง มี มีโอโซ บะ จ่างโอโซ
มีเผือกหิมะ มีเผือก เผือกหิมะ

มอง คนอื่นเขา ทำแล้วก็ เป็นแล้ว ไม่ต้องไม่ ต้องไป ให้ใคร สอน
เพราะอยู่บ้านตอนเป็นสาวเราก็ทำกับข้าวอะไรให้พ่อแม่กิน
เรามานี่เราก็ไม่ไม่ลำบาก

แล้วตอนนั้นก็คือขายข้าวต้มเป็ดอยู่ไปเรื่อย
จนตอนไหนถึงเป็นจุดเปลี่ยน

ฉันก็จะต้องคิดสู้อย่างเดียว
ตอนที่ล้มละลายแล้วลำบากใช่ไหม

พี่ชายเขาเอามาช่วยแล้วเราก็ทำคืนเขา

เรากู้มาหกแสน หกแสน หกแสนนะ

ขายไปเรื่อย คือตอนนั้นก็ขายข้าวต้มเป็ดแบบนี้เหรอ ขายไปเรื่อย ๆมีข้าวต้มเป็ด
มีกระเพาะหมู มีเป็ดพะโล้ มีไก่ต้ม ตามสั่งนิดนิดหน่อยหน่อย ตอนนั้นทำงานหนักไหม ทำหนักสิ ป่วยฉันก็เข้าโรงพยาบาลพรุ่งนี้ ยังไงครับ

สิบตัวนี่เราก็สับหน้าดูแล้วนะ เออสับมือระวิง อันนี้คือวันธรรมดาแล้วถ้าแบบช่วงเทศกาล เทศกาลเราจะต้มขายอะ ขายประมาณหกร้อยกว่าตัว ช่วงวันปกติสี่สิบ ตัว เป็นเทศกาลที่หกร้อยตัวเลยเหรอ เป็น หกร้อย
รู้ทำได้ไง แล้วแล้วแล้วเจ๊โอแบกเป็ดออกมาเอง
จากห้องเย็น ถุงละหก ตัว หนักเหมือนกันอะ ไปรับเอง

เออ มันมันเป็นแรงผลักดันนะ โอ้แต่มันเหมือนเป็นแรงผลักเอออย่างที่น้องใบตองพูดอะ ถูก เราต้องทำไง

เรียนชีวิตในวันนั้นทำให้เจ๊โอยิ่งขยันทำ
ขยันเก็บเพื่อให้ลูกได้กินอยู่สบาย
ที่สำคัญครับยังถ่ายทอดวิชาทำมาหากิน
ส่งต่อให้ลูกหลานได้ไว้สร้างตัวกันอีกด้วย
ทุกวันนี้ลูกหลานทุกคนก็เข้ามาช่วยทำร้านจัดสรรหน้าที่

อย่างเฮียเก๋านี่ก็เป็นพ่อครัวมือหนึ่งเลยนะครับ
จำได้ไหมอามาตอนนั้นอะเป็นยังไงบ้างบรรยากาศ
ไม่มีคนต่อว่านะมีแต่ว่าช้า
มีแต่ว่าทำท่า ก็

มันมีต่างชาติมาเรียงไปถึงไฟแดง

ทำไมถึงต้องกินต้องสั่งมันเป็นในในมุมเจโอคิดว่าทำไมอะครับ

คิดดูบางคนไม่มีดวงเลยทำจนตายก็อยู่แค่นั้น
เหรอ แล้วอามาคิดว่าตัวเราอย่างเงี้ยเราเป็นคนดวงดีไหม โอ้ ดีแน่นอน

โหเป็นจุดเปลี่ยนใหญ่ของชีวิตของเฮียเก๋าเลยก็ว่าได้ครับ
พอช่วยครอบครัวทำร้านคิดเมนูอาหาร
จนเป็นที่ติดใจของใครหลายคนขนาดนี้
อย่างเมนูสุดฮิตก็เกิดจากช่วงดึก
เฮียจะนั่งดูบอลจิบเบาอยู่ที่ร้าน
แล้วเกิดหิวขึ้นมาเฮียเกาก็เลยหาของมาทำเองกินเอง
แล้วโพสต์ลงเฟซบุ๊กอินสตาแกรม
เพียงแค่นี้ก็กระตุกต่อมหิวของชาวโซเชียล
จนเป็นที่มาของเมนูสุดฮิตที่นักชิมทั่วโลก
ต่อคิวรอกินมาม่าโอ้โห

ขอสูตรลับมาให้หน่อยสิครับพี่อาร์มน้องใบตอง

เพราะฉะนั้นนะครับอยากให้เฮียเก๋าช่วยสอนวิธีการทำหน่อย

ก็มีใบ มะกรูด ครับ ใบ มะกรูด ตะไคร้ ตะไคร้ แล้วก็ ข่า ครับผม ข่า
ตามด้วย น้ำพริกเผา หนึ่งช้อนเต็ม ประมาณนี้
แล้วก็น้ำมันพริกเผาเพราะว่าเส้นมาม่าจะเป็นเส้นเครื่องแป้ง หนึ่ง ครับ
ถ้ามีน้ำมันพริกเผาด้วยจะให้เส้นเหนียวนุ่มขึ้น
เลยอะ ครับผม โอ้ยน้ำมันพริกเผา แล้วก็
เดี๋ยวเราก็จะนำไปต้มที่ครัวด้านใน

แล้วเราก็มาเริ่มต้มด้วยพริกนะครับ มีพริกสดด้วย

น้ำซุปอารมณ์ แบบเป็นน้ำสต๊อกอะนะ ค่ะ อ่า ค รับผม

เดี๋ยวเราต้มให้มันเดือดแล้วเราก็จะใส่เส้นมาม่า นะครับ

เพราะให้ไข่มันสุกแล้วก็ค่อยตามด้วยนม
พอหลังจากเส้นที่แตกตัวเราก็จะเริ่มใส่นม

แค่เทลงชามก็น่ากินแล้วล่ะครับ
แต่ความโอ้โหเนี่ยยังไม่จบเพียงแค่นี้
ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าโอ้โห
เพราะฉะนั้นเครื่องเนี่ยมันต้องแน่
ใส่หมูกรอบชิ้นโต

จากนั้นก็ใส่กุ้งตัวบิ๊กเบิ้มลงไป
ตามด้วยปลาหมึกสดที่เด้งดึงน่ากินน่ากิน
จากนั้นโรยหน้าด้วยมะนาว
ผักชีฝรั่งแต่งเติมสีสัน

และขั้นตอนสุดท้ายเทไข่แดงลงไปอีกสองฟอง
นี่แหละครับโอ้โหของจริง

น่ากินน่าทานมากนี่คือ ออกมาแล้วมาม่า
ไม่ธรรมดาจริงครับคุณผู้ชม

หม้อยักษ์หม้อนี้เนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาจริงครับ
ดูสิครับไม่มีห่วงเครื่องสักนิด
ทั้งหมึกกุ้งหมูกรอบดูสดสด
แถมชิ้นใหญ่เบอร์เลอร์ขนาดนี้หม้อนี้เนี่ยขอจองนะครับ
เห็นแบบนี้แล้วเชื่อว่าหลายคนอยากจะมาทานถึงที่ร้าน
ไหนๆวันนี้ได้เจอกับเจโอตัวเป็นๆทั้งที
อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยนะฮะเขาได้รับการเชิญชวนจากเจ๊โอหน่อย
เวลานี้ก็เปิดสมบูรณ์แล้วนะ มาได้ทุกคน
แต่ตอนนี้เจ๊โอป่วยอยู่ก็ไม่สามารถมารับรองแขกนะ
ทุกคนขอให้มาสนุกสนุกมากินร้านเจ๊โอ
กินแล้วจะได้มีความสุขกลับบ้าน Yeah.

อะเฮียเกานี่นี่ถุงอะไร
อันนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์บริการใหม่ของที่ร้าน
ก็คือหมูกรอบทอด
นำไปปรุงที่บ้านได้สามารถเก็บได้หนึ่งเดือนเป็น
เอดี้ ก็ จะเป็น โชว์หน่อย ขอดูหน่อยครับ

ขั้นตอน วิธีการอุ่นแบบนี้นะคะ บอกเลยจะทำแบบ มีวิธีการอุ่น
ไหนใช้ความร้อนเท่าไหร่อะไรต่างๆ อร่อยเหมือนมาทานที่ร้านเจโอที่นี่เลย ยังไงสั่งได้ตามช่องทางที่เราขึ้นให้ วันนี้ขอบคุณเจโอกับเฮียเกา มากๆขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะแล้วอาหาร อร่อยมาก ขอบคุณ ขอบคุณนะ ครับขอบคุณนะ ครับ ดีใจเป็น อย่างยิ่ง เลย ดูช่องสามสิบสองไทยรัฐทีวี โอ้ยน่ารักมากเลย เอาล่ะคุณ ผู้ชม ค่ะอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนเดี๋ยวช่วงหน้าตามไปเจอพี่ป้องกับใบตองกันเลย ไม่เอาน่ารักจริงๆ ดูแต่ข่าว
ส่วนตอนนี้ต้องบอกว่ายุคนี้สมัยนี้คนเรามีอาชีพเดียวอาจจะไม่เพียงพอแล้วล่ะครับคุณผู้ชม
เศรษฐีป้ายแดงเลยขอนำไอเดียดีจากชายเกษียณผู้นี้มาแบ่งปัน
เรียกว่าใครอยากจะทำเป็นอาชีพที่สองเพื่อเสริมรายได้ให้กับตัวเองเหมือนเขาที่ทำมากว่าสี่ปีแล้วก็ไม่ว่ากัน
กับการถ่ายภาพ อัดคลิป ส่งหลักฐานผู้กระทำผิดวินัยจราจรถึงกรมการขนส่งทางบกและตำรวจบอกเลยครับว่ารายได้จากค่าตอบแทนรางวัลสินบนนำจับ
ฟังไม่ผิดหรอกครับเป็นล้านจริง
จนตอนนี้เนี่ยชาวโซเชียลมีคนนำไอเดียนี้ไปใช้หลายต่อหลายคนเลยทีเดียว
เศรษฐีป้ายแดงจะมาบอกวิธีการรับส่วนแบ่งง่ายๆอย่างถูกวิธีให้ฟังกันครับ
ขั้นตอนการแจ้งบ่อแสนั้นง่ายง่าย
เพียงถ่ายภาพหรืออัดคลิปเพื่อแจ้งบ่อแสผู้กระทำผิด
พร้อมกับแจ้งวันเวลาสถานที่เกิดเหตุรายละเอียดของรถทะเบียนรถ
พร้อมกับหลักฐานร้องเรียนไปที่ช่องทางต่าง
ไม่ว่าจะเป็นทางโทรศัพท์ ทางโซเชียลมีเดีย ทางอีเมล
ตามที่เราขึ้นอยู่นี้หรือจะมาด้วยตัวเองที่กรมการขนส่งทางบกก็ได้

รอกรมการขนส่งทางบกดำเนินการเรียกผู้กระทำความผิดมารายงานตัวและสอบสวน
เมื่อคดีสิ้นสุดเรื่องเคลียร์เรียบร้อย
ตามที่ได้ยื่นคำร้องเข้ามาภายในสิบห้าวันแค่นี้เองล่ะครับ
แต่นอกจากเรื่องของการแจ้งบ่อแสผู้กระทำผิดกฎจราจร
บนท้องถนนของผู้ขับขี่รถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์แล้ว
ไม่ว่าจะเจอคนพ่นสีหรือขีดเขียนกำแพงในที่สาธารณะ
เจอคนทิ้งซากรถบนถนนหรือที่สาธารณะ
เจอคนปล่อยสัตว์ให้ถ่ายในที่สาธารณะ
วางสิ่งกีดขวางบนท้องถนน
ขายของไม่ติดป้ายแสดงราคา

แจ้งเจ้าหน้าที่ขอรับเงินรางวัลได้หมดเลยนะครับ
เรียกว่าเป็นการหารายได้อีกช่องทางที่ได้ประโยชน์กับทุกฝ่ายจริง
ไม่เลือกงานไม่ยากจน

เป็นหูเป็นตาให้กับสังคมกันนะครับ

เชื่อว่าหลายคนต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีแน่นอนครับ

ใกล้หัวลำโพงที่มีร้านอาหารอร่อย
ระดับตำนานเรียงรายอยู่ตลอดสายนั่นเองล่ะครับ
ซึ่งหนึ่งในร้านดังที่ใครมาถึงซอยนี้แล้ว

ก๋วยเตี๋ยวต้มยำรสจัดจ้าน

เครื่องเนี่ยแทบจะมิดเส้นเลยทีเดียว

อยู่ที่เกี้ยวตัวใหญ่บิ๊กบึ้มอันนี้นี่แหละครับ
ถึงแม้จะเป็นน้องใหม่ประจำย่านตรอกสุกร
แต่ด้วยความอร่อยแซ่บเสด็จสิบเอ็ดกะโหลก
ก็ทำให้มีเมนูฮิตติดใจลูกค้ามานานกว่าห้าปี
จนยืนหยัดขายดีไม่แพ้ร้านรุ่นพี่ในซอยนี้เลยล่ะครับ

ตอนนี้เนี่ยเขาขยายสาขาถึงหกสาขาเลยทีเดียว
และที่นี่ก็คือสาขาล่าสุดของก๋วยเตี๋ยวตอกโรงหมูกับสาขาเหม่งจ่ายครับ
อยากจะบอกเลยนะก๋วยเตี๋ยวตรอกโรงหมูนี่เรียกว่า
ผมมาเปิดที่สาขาตรงนี้ที่เมงจ่ายใกล้บ้านมาก

น้องจอลิลินี เพชรจ้ากาม่า นิวจิ๋ว ป่าแท่งก็มา เว้ย อ่า ค่ะ เออ

คนนี้ไหม ป้องนวัด ใครครับ เขาเล่น

โอ้ยยัง ลุงมาทางไหนจ๊ะ หนูไม่ได้จากเขาเลย
ปี่นิดนึงมาเรียกสาวว่าป้าได้ยังไงค่ะ
ว่าป้าได้ยังไงคะ เพราะว่า เอ้าเหรอ กล้าแซว นี่เพื่อนพี่เอง

จะบอกเลยว่า
นี่ลูกค้าประจำสคริปต์เก็บไปเลยนะ

แล้วก็ไปกินร้านนึงเขาก็แบบเหมือนใส่เยอะกว่าปกติแหละ
ที่เราเคยกินแล้วก็รู้สึกแบบฉันประทับใจร้านนี้มาก
ถ้าฉันเปิดเองฉันต้องใส่เยอะกว่าร้านนี้
ใช่แค่เกี๊ยวอย่างเดียว เมนูที่ขายดีต้องเป็นเมนูต้มยำด้วย ทำไมต้องเป็นต้มยำคะพี่จี ใช่ค่ะ พี่เป็นคน
ชอบกินต้มยำอยู่แล้ว ก็เลยคิดว่าขายต้มยำก็แล้วกัน ใช่ก็เอาที่เราชอบหมดเลยอย่างเช่นแบบ สมมติต้มยำร้านอื่นใช่ไหม เอาเอาเมนูที่เราชอบหมดเลย
เขาก็จะใส่แบบหมูแดงแห้งๆแต่เราไม่ชอบเราแบบเอาหมูราดหน้ามาใส่
อันนี้คือชอบส่วนตัว ชอบส่วนตัว เหมือนเป็นหมูหมักอย่างเงี้ย
ใช่หมูหมักราดหน้านี่แหละนุ่มๆนี่แหละ แล้วก็แบบหมูสับ ตับ ครับค่ะ
เครื่องในอย่างอื่นไม่ชอบชอบตับก็ใส่ตับ
ก็ใส่แค่สัตว์อย่าง เดียวจ้ะ ก็ คือทำให้เราชอบมาแหละ แล้วอย่างนี้กว่าจะได้สูตรลงตัวอย่างเงี้ยค่ะพี่จี
เห็นว่าตะเวนชิมหลายร้านเหมือนกันเนอะ

กินไป เรื่อยๆก็ คือแบบดูไอ้ร้านนี้มีอะไรดีร้านนี้มีอะไรดีร้านนี้มีอะไรดีสาม เดือน
เราก็คือเหมือนพยายามเอาทุกร้านมารวมกัน

และนอกจากเมนูทั้งหลายที่เราเห็นว่าคุณจีเนี่ยคิดสูตรเองแล้วนะครับ

แต่ว่าสูตรหรือไอเดียเนี่ยมาจากลูกค้า
ตอนแรกเลยขายก๋วยเตี๋ยวต้มยำแล้วใส่แต่เกี๊ยวทอด ค่ะ
ลูกค้าบอกเนี่ยวันนี้พี่เจ็บคอมากเลย

ไม่อยากกินของทอดคือเจ็บคอกินของทอดไม่ได้

มีทั้งแบบทอดแล้วก็เลยทำแบบลวกเลย ให้เขา

ใช่ แล้วพอลวกให้เขากินปุ๊บเขาบอกอุ๊ยอร่อยจังเลย
พอเราชิมก็เอออร่อยจริงด้วย
แล้วก็เลยแบบคิดน้ำจิ้มขึ้นมาว่า
มัน feel คล้ายๆกินขนมจีบเลย
ขึ้นมาจิ้มกับอันนี้ โอ้โห
เป็นก๋วยเตี๋ยวที่เอาใจคนกินจริงครับ
รวมทุกความอร่อยที่เจ้าของร้านชอบกิน
ผสมความอร่อยแบบที่ลูกค้าอยากกิน
กลายเป็นเมนูเด็ดประจำร้านที่ใครก็ติดใจแบบนี้
สี่แบบทั้งซุปใสต้มยำต้มแซ่บ

เลือกระดับความแซ่บแบบที่ชอบกินได้เลยล่ะครับ

นี่ดูนะคะ เป็นแบบต้มยำแห้ง อืม แซ่บไหม อันนี้หอมถั่วด้วยอะดีทุกอย่างเลย
ถ้าอยากกินแบบเส้นก็จัดก๋วยเตี๋ยวไป

จนมิดเส้นสมคำร่ำลือจริงครับ

อยากรู้แล้วล่ะครับว่าก่อนที่จะมาเปิดร้านจนปังได้ขนาดนี้เนี่ย
ได้ยินมาว่าคุณจีเนี่ยเขาประสบการณ์โชคโชนเลยนะครับ
ถ้าเป็นนักรบก็เรียกว่ากรำศึกมาไม่น้อย
เคยลองผิดลองถูกทำมาเป็นสิบอาชีพเลยใช่ไหมล่ะครับ

มีการลุ้นให้ดูสวยด้วย
สามเดือน แล้วก็ออกค่ะ แล้วก็ เหมือนกันค่ะ
ทำอะไรดี ออกมาหนักกว่านั้นอีกคือไปเป็นเลขาอยากแบบเปลี่ยนแนวไม่ต้องคุยกับใครฉันคุยกับแค่นายฉันสองคน

หยุดขอเงินฉันนะไปลงทุนอ่า

ชื่อในวงการคือคุณอาใช่ไหมฮะ ใช่

ลูกสาวโปรดิวเซอร์ ครับผมเออ

เราก็มาคิดว่าเฮ้ยถ้าวันหนึ่งไม่มี

ก็เลยเริ่มมองหาธุรกิจที่ไม่ต้องลงทุน
ค่ะ ขายประกัน ก็คือ

ยิ่งเทศกาลเนี่ยขนมจีบสาระเปาคือขายดีมาก

ก็เลยตัดสินใจเปิดร้านดีกว่า

ขนมจีน ซาลาเปาแล้ว เพราะขายดี่ มาก ค่ะ ใช

ขนมจีบออนไลน์ทำเงินได้นับแสน
แต่พอเปิดหน้าร้านเพิ่มช่องทางการขายกับขายได้ไม่ดี
ลูกค้าเดิมก็ลดลูกค้าใหม่ก็น้อย
ค่าเช่าที่ก็ต้องเสียเพิ่ม
คุณจีเขาก็เลยยอมตัดใจอีกครั้ง

ทำให้คุณจีมองเห็นโอกาส
ในการค้าขายครั้งใหม่นั่นเองล่ะครับ

ให้ไปปฏิบัติธรรมเจ็ดวันสามครั้ง
ปังสองปีจับเงินล้านเลย
ใครอยากเห็งอยากปังอยากรวย

เพราะสินแสชัยเขามาช่วยเสริมดวงกันให้แบบฟรีกันแล้วล่ะครับ
แถมยังมีเคล็ดลับที่ทุกคนสามารถนำไปปรับใช้
สำหรับการค้าขายกันได้อีกด้วย

ตลาดศาลายาจังหวัดนครปฐม

แต่วันนี้เห็นสินแสชัยบอกว่า
มีอยู่ร้านหนึ่งที่ตั้งอยู่ถูกทิศถูกตำแหน่ง

ว่าแต่ร้านไหนกันล่ะครับเนี่ย
สวัสดีครับ ผมเดินมาถึงสุปานีปลาสลิด
อยู่ที่ตลาดศาลายานี่แหละครับ
โอ้โห ร้านปลาสลิดบายสุปราณี

ห่วงจุ้ยร้านเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดี
สำหรับพ่อค้าแม่ค้าทุกคน

เขาโดดเด่นเรื่องปลาสลิดทอดกรอบไร้กล้าง

ลูกค้าบอกต่อกันเป็นเสียงเดียวว่า

ได้หลายเมนูแถมปลาสลิดสด
ก็เนื้อแน่นไม่เหม็นหืนหรือเหม็นขาว

ห่วงจุ้ยร้านดีที่ว่าดีเนี่ยครับ
ขายได้วันละเท่าไหร่กันเชียว

เป็นยังไงบ้างครับในยุคโควิดแบบนี้
ยังเหมือนเดิมเลยค่ะขายดีเหมือนเดิม

โอ้โหวันนี้ต้องสามสี่หมื่นนะครับไม่ใช่ธรรมดานะ
เรามีลูกค้าประจำแล้วก็อย่างเราคุณภาพสินค้าเรา

ความสดใหม่นะครับนี่เห็นนะครับท่านผู้ชม
ฮวงจุ้ยดีอะไรดีทุกอย่างดีสมบูรณ์เลยครับ
เชื่อแล้วล่ะครับว่าขายดีจริง
วันละสามสี่หมื่นแบบนี้เห็นแล้วก็อิจฉาตาม
ว่าแต่ตามหลักห่วงจุ้ยเนี่ยทำไมตรงจุดนี้
ถึงช่วยส่งเสริมให้การค้าดีล่ะครับ
คนขายเนี่ยหันหน้าไปทางทิศใต้

ทิศตะวันออกเนี่ยก็เหมือนกับว่าเราเอาปลามาโชว์
แดดมาทางนี้นะครับมาตากแดดป่า

ซึ่งมันส่งผลให้ร้านของคุณเนี่ยขายดี
ถ้าตากฝั่งนี้ทอดฝั่งนี้ตากฝั่งนี้ขายดีหมด
ตู้โชว์ตัวนี้คือฝั่งพระเอกนะปิดไม่ได้

เพราะทิศเหนือคือทิศของน้ำ
ดังนั้นน้ำจึงช่วยผลักดันส่งเสริม

แถมยังวางปลาสดไว้ฝั่งทิศตะวันออก

แสงแดดที่ส่องลงมาที่ตัวปลา

จะช่วยให้อาหารสดกลายเป็นอาหารที่สุก

จนทำให้คนหันมาสนใจนั่นเองล่ะครับ
ใครที่กำลังหาทำเลค้าขาย

รับรองรู้เรื่องใช่ไหมครับสินแส
ปังรวยแน่นอน อยากรู้แล้วเริ่มมาเป็นก๋วยเตี๋ยว

จะชอบแบบไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่ง

ก็คือเหมือนแบบเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำในความทรงจำ

ก็เลยคิดว่าเออก๋วยเตี๋ยวต้มยำนี่แหละสี่สิบห้า
แล้วไอ้พวกสูตรของการหมักเกี้ยวต่างอย่างนี้ค่ะ
อย่างที่บอกว่าเหมือนทำขนมจีบซาลาเปาเป็นอยู่แล้ว

เปลี่ยนจากแบบกุ้งเป็นหมูก็คือเท่านั้นเอง
แต่ว่าทางเราเองก็เป็นสายมู

อันนี้แปลกเพราะว่าไปดูประมาณแบบสมมติเจ็ดที่อย่างเงี้ย

บอกว่าพี่ขายเถอะ

พี่จำหนูคำพูดหนูไว้นะ ค่ะ

ทุกคนในบ้านพี่จะเป็นกิจการครอบครัว

ทำไมเราถึงเลือกที่จะเชื่อคนเดียวอะ

ก็คือเราจะเปิดอยู่แล้วแหละใจมันจะ เปิดแล้ว ใช่ คือใจมันจะเปิดแหละแค่ ปัญหาความ มั่นใจ

ผู้หญิงเราจะต้องการหาความเชื่อมั่น

ให้ไปปฏิบัติธรรมเจ็ดวันสามครั้ง

ปังไหม ปังสองปีจับเงินล้านเลย ทันที ใช สองปี ก็คือว่า จับเงิน่ ล้านเลยเหรอ
ต่างธุรกิจอื่นๆที่เคยทำมา อันนี้คือ่ ดี ใช
และดีขึ้นเรื่อย ใช่ เป็น step เลย อ่าเรื่องแบบนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ
มีการไปวิปัสสนาเปิดดวงก่อนเปิดร้านนี่เอง
จากคนที่นานนานเข้าวัดทำบุญทีกลายเป็นคนถือศิลป์ทำบุญ
แต่นอกจากทำบุญแล้วถ้าอาหารไม่อร่อยจริง
ลูกค้าคงไม่ติดใจกลับมากินซ้ำกันขนาดนี้แน่นอนครับ
ดูสิครับยืนยันได้ด้วยภาพพี่รายเดอร์
ที่มาต่อคิวรอรับออเดอร์มากมายขนาดนี้
โดยเฉพาะเมนูเกี้ยวอวบทอด
อยากรู้เคล็ดลับการทำเกี้ยวแสน
อร่อยแล้วล่ะสิครับพี่ป้องน้องใบตอง
ขอสูตรเด็ดมาฝากคุณผู้ชมให้ทีนะครับ
คือตอนกินเนี่ยมันง่ายนะ มันไม่ง่ายเลยจ้ะค่ะแต่ตอนห่อค่ะ
ใส่เยอะมากทำเป็นกลมๆแต่ว่าเราต้องเหลือขอบไว้ด้วย
เพราะว่าแบบเรากินเนื้อเราก็ต้องมีขอบกับกรอบนิด นึ ง เอาไว้ พับ

วันหนึ่งเราต้องห่อเกี๊ยวแบบเยอะขนาดไหนอะ เยอะ
คือพี่จ้างเด็กมานั่งห่อเกี๊ยวเลยค่ะ ตำแหน่งงานคือพนักงานห่อเกี๊ยว
ใช่เลยค่ะ พอไหวไหมคะมีแตกเล็กน้อยถึงปานกลาง ได้
เดี๋ยวพี่ไม่กล้ายังไงต่อเนี่ย ใส่ไส้เยอะกว่า มือหนักค่ะ อวบมากเลย
อันนี้ก็คือ ไม่ได้โอบไม่ได้อ้วนนะเนี่ย ใช่เป็นเกี๊ยวอ้วนนะคะอันนี้
ยมเธอ สามเหลี่ยม แล้วก็ปิดปิด ปิดไปแล้ว นี่ อย่างนี้ แล้วก็ บีบบีบข้างๆแค่นั้นเลย โอเค
เค ช่วงนี้งานละครไม่ค่อยมี อ๋อเกี๊ยวช่วยไหม

มาผสมรวมกันใช่ไหมคะ

คือเราจะใส่กระเทียมพริกไทยเกลือ

เราจะต้องหมักตัวไส้เนี่ยนะคะ

ครับอ่า เราจะชอบเลย ค่ะ โอเค
เรามาทั้งทีเราจะไม่มาฟรีเราจะขอด้วย ขอโปรโมชั่นให้
กับแฟนๆรายการเศรษฐีป้ายแดงหน่อยสิครับ ได้เลยใครที่ดูรายการเศรษฐีป้ายแดงนะคะ ทาน

ของซอยตรอกสุกรแต่เพราะความตั้งใจพิธีพิถันในรสชาติ
ทำให้ใครที่ได้มาลองกินก็ประทับใจกันทุกคนนี่แหละครับ
จนตอนนี้สามารถยืนหยัดกลายเป็นร้านดังที่ต้องปักหมุดมากินอย่างทุกวันนี้
เรียกว่าเป็นร้านที่สร้างเนื้อสร้างตัวจนกลายเป็นเศรษฐีป้ายแดงได้ในที่สุด

คุณผู้ชมค่ะสำหรับสัปดาห์นี้หมดเวลาแล้วนะคะ
กลับมาพบกันใหม่ได้สัปดาห์หน้าห้าโมงเย็นแล้วเจอกัน
วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ